คุณผู้ชมไปต่อที่เรื่องนี้บ้างดีกว่า

คนนี้แหละทำงานหนักค่ะล่าสุดนะ
ออกมาบอกว่าพี่ตอนนี้ผมเนี่ยโหมงานหนักมากเลย

โลเคชั่นที่มันมีฝุ่นเยอะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยแพ้ฝุ่นหนักมากเลย
ถึงขั้นไอไม่หยุดนานเกือบเดือนคุณผู้ชม
ปอดเปิดข้างในเป็นยังไงเป็นห่วงไหมเอ้ย

แต่ยังออกตัวไปถึงแฟนคลับว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ
จากนี้จะพยายามดูแลสุขภาพให้ดีค่ะว่าไงจ๊ะต่อ
ตรวจร่างกายมาตอนนี้คือผมค่อนข้างแข็งแรงครับ
ไปกองนี้ไม่มีแบบเลือดกำเดาเป็นเลือด

มันจะไม่ได้แบบทีหยุดยากอะไรอย่างนี้ครับ
ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะถึงได้หาย
เดี๋ยวนี้แบบเน้นผักผลไม้หนักมากครับ

เดี๋ยวนี้เริ่มเก็ตคนที่เขาคุมอาหารกันแล้ว

การที่เรากินอะไรที่มันดีกินสารอาหารให้มันครบ

ไม่ครับก็กินปกติแต่ว่าหมายถึงว่า

เราก็หันมาแบบกินผักตามผู้ใหญ่บ้าง

ต่อเอ้ยเรื่องนี้มันก็ตามวงตามวัยไปนะคะ
โตขึ้นมาเราก็รู้จักเลือกรู้จักกินมาก

ไม่มันก็โตขึ้นไงโตขึ้นนะคะ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกดูแลดีอยู่แล้ว
แฟนเขาแหมความรักช่วงนี้แฮปปี้ตลอดอยู่แล้วนะจ๊ะ